กิจกรรมเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชา
กิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ

มอบโคกระบือ สองร้อย ตัวให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ
นายสมชายวิทย์ดำรงผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับ
มอบกรรมสิทธิ์แล้วก็ถ่ายชีวิตโคกระบือ
ให้แก่เกษตรกรนำไปเลี้ยงในการเกษตร
ถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาฏเนื่องในโอกาสมหามงคล
เฉลิมพระชมพันศาครบเจ็ดรอบ
โดยเกษตรกรในอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมนั้น
ได้เข้ารับมอบจำนวน สองร้อย ครอบครัวนะครับ
โดยมีแม่พันโคพร้อมลูกจำนวน หกสิบ ตัว
และกระบือแม่พันธุ์พร้อมลูกจำนวนอีกหนึ่งร้อยสี่สิบตัว

เพื่อให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงทำการเกษตร

ภายใต้โครงการธนาคารโคกระบือ
ซึ่งมีการมอบกรรมสิทธิ์ตามข้อตกลงในสัญญาระยะเวลา ห้า ปี
เมื่อแม่พันธุ์มีลูกตัวแรกต้องนำส่งคืนโครงการ
ส่วนตัวต่อไปแล้วก็ตัวแม่พันธุ์เอง

ภายในระยะเวลา ห้า ปี
โครงการนี้ดีนะเขาเหมือนเป็นการสืบทอด
ช่วยเหลือกเกษตรกรต่อไปเรื่อยนะครับ